กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกราน
การนับสถิติ เจ็ด วันอันตรายนะครับ
วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ
สังเวยสามร้อยยี่สิบสามศพรวมห้าวันอันตราย

สงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยรวมตัวเลข เจ็ด วันอันตรายแล้ว
ศพเท่านั้นเองแต่นี่ห้าวันสามร้อยยี่สิบสามศพ
นี่ยังไม่รวมกับวันที่ สิบหก และวันที่ สิบ
ซึ่งเป็นการเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ใช่ช่วงของการเกิดอุบัติเหตุในช่วงวันเดินทางเนี่ย

ทางสปฐศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

สั่งการให้ทุกจังหวัดดูแลประชาชน
ในช่วงของการเดินทางจากภูมิลำเนาเพื่อเข้าสู่กรุงเทพ
แล้วก็เพิ่มจุดแวะพักหรือจุดบริการประชาชนในถนนสายหลัก
พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนขับช้าเปิดไฟหน้า
และคาดเข็มขัดนิรภัยกันนะครับ

จัดเตรียมรถโดยสารประจำทางรถโดยสารสาธารณะ

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาผู้โดยสารตกค้าง
ยังสถานีขนส่งต่าง
ไม่ว่าจะเป็นหมอชิดสายใต้ใหม่สถานีรถไฟ
หรือว่าสนามบินต้องมีการที่จะมีรถรองรับผู้โดยสาร

ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นชัตเติ้ลบัสเอง

หรือว่าเป็นรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค

เพื่อให้ประชาชนถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับ
สถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบห้า เมษายนกันหน่อยนะครับ
ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกี่ครั้งนะครับ
ในการบรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า ถือเป็นวันที่ ห้า ของการรณรงค์นั้น
เกิดอุบัติเหตุขึ้น ห้าร้อยห้าสิบสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นนะครับหกสิบเก้าศพ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็แน่นอนแล้วฮะ
เรื่องของดื่มแล้วขับนะครับ
รวม ห้า วันแล้วนะฮะมารวมกันหน่อย

ก็เกิดอุบัติเหตุสะสม ห้า วัน สามพันหนึ่ง ครั้ง
ผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม ศพ
และบาดเจ็บทั้งสิ้นนะฮะกว่า สามพันหนึ่งร้อย คนนะครับ

ยังถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุด
นะครับก็คือ สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสูงสุดนั่นก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็คือมีทั้งสิ้นผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบหก คน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็ได้แก่เชียงใหม่เหมือนกัน

ยังมีจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตคนตายเป็นศูนย์อยู่เลยนะฮะ
ก็มี เจ็ด จังหวัดยะลาระนอง สตูล สมุทรสงคราม หนองคาย หนองบัวลำพู
แล้วก็ที่จังหวัดอ่างทองด้วยนะครับ
สำหรับสถิติการตรวจพบผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท
ด้วยการดื่มแล้วขับในวันที่ สิบห้า เมษายน
พบการกระทำผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์กว่า ห้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง
ยึดรถไว้ได้นะฮะ สองพันหกสิบเก้า คัน
ส่งผู้กระทำผิดดำเนินคดี สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คน
เยอะนะสำหรับรถจักรยานจักรยานยนต์
จักรยานคงไม่เป็นไร จักรยานยนต์นี่แหละนะฮะ
ก็เป็นสถิติดื่มไม่ขับจับยึดรถของคอสชนะครับ
ขณะที่รถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคล
พบการกระทำผิด สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครั้ง
ยึดรถยนต์ไป สามร้อย ขออภัย แปดร้อยสิบสี่ คัน
ส่งผู้กระทำผิดดำเนินคดี สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก คนนะครับ
โดยสถิติรวมตลอด ห้า วันที่คสช.นั้นจับยึดรถกันนะฮะ
ก็สามารถที่จะยึดรถผู้ที่ดื่ม
แล้วขับไว้แล้วกว่า หนึ่งหมื่น คัน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทั้งรถจักรยานยนต์
รถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคล
กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คันไปแล้วนะครับ